มีสถานที่สำคัญสิบที่
ต้องบอกว่าสำคัญเพราะว่าประชาชนเขาเชื่อว่า
จะสามารถบอกโชคบอกลาบได้
แล้วก็สามารถมีเลขเด็ดอะไรต่างด้วยในวันนี้นะคะ
เดี๋ยวพาไปดูว่าสิบที่ที่ประชาชนเขาเชื่อมั่น
ว่าจะมีโชคมีลาบมีที่ไหนกันบ้างนะคะ
ที่แรกเลยนะคะก็คือสารเจ้าพ่อยี่กอฮงค่ะ
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์บนดาดฟ้าของสถานีตำรวจพลับพลาชัย

ซึ่งผู้มีส่วนสำคัญในการริเริ่มให้เล่นหวยขึ้นในประเทศ
อีกทั้งยังเชื่อว่าท่านเป็นผู้มีโชค
ทางการเสี่ยงโชคการพนันทุกชนิดด้วยนะคะที่นี่
ถ้าใครผ่านไปผ่านมาแถวต้นโพริมถนนรามอินทรา
หลักกิโลเมตรที่ สิบสาม ตรงนี้ก็จะเป็นอีกที่หนึ่งค่ะ
ที่มีนักเสียงโชคแห่กันไปขอเลขเด็ด

วันนี้นี่น่าจะมีคนแวะเวียนไปแล้วล่ะ

จะไปยืนรอนั่งให้ใบ้หวยแล้วก็รอให้ใบโพลหล่นลงมา
เพื่อจะนำใบโพลนั้นไปตีเป็นตัวเลข
บางคนก็จุดทูปไหว้นะคะบอกว่าขอให้ฝันเห็นเลขเด็ดสักหน่อยคืนนี้
อีกที่หนึ่งค่ะที่นี่ก็ขึ้นชื่อเรื่องเขาบอกว่าเฮียนใช่ไหม
วัดมหาบุตรพระขนงนะคะก็สารแม่นาคพระขนงนั่นเอง
เขาบอกว่าเหตุผลที่นิยมมาขอหวยก็แน่นอนล่ะ

แล้วก็มีผู้ที่ได้เลขจากศาลแห่งนี้ถูกรางวัลเป็นจำนวนมาก
ก็เป็นอีกหนึ่งแรงดึงดูดให้นักแสวงเลขเด็ดทั่วสารทิศ
เดินทางมาอย่างไม่ขาดสายค่ะ
ที่อีกหนึ่งศาลนะคะสารเจ้าแม่ตะเคียนทอง

สระบุรีก็มีขอนแก่นก็มีปฐุมธานีก็มีค่ะ
โดยความเชื่อเรื่องสารเจ้าแม่แล้วก็เรื่องของต้นตะเคียนทอง
เขาบอกว่าเชื่อกันว่าเป็นที่สิงสถิตของเทวดาอารักษ์
มีเดชมีฤทธิ์สามารถบันดาลโชคลาภ
ให้สมดังปรารถนาได้นะคะ
พูดถึงต้นตะเคียนแล้วอีกหนึ่งต้นที่หลายคนมักจะไปขอ
ก็คือต้นโพตรงนี้เป็นต้นโพบริเวณโค้งสารอาญากรุงเทพ
ถึงแม้ว่าตรงนี้จะได้ขึ้นชื่อว่าเป็นโค้งร้อยศพที่อันตราย
แต่ก็มีความเชื่อถึงความศักดิ์สิทธิ์ของต้นโพ
ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลค่ะที่นักเสี่ยงโชคและผู้คนบริเวณใกล้เคียง
นิยมมาขอหวยที่บริเวณโค้งร้อยศพตรงนี้
อีกหนึ่งสารสำคัญนะคะสารเจ้าแม่งูจงอางย่านพระรามสอง
เขาบอกว่าเป็นเรื่องราวของงูจงอางที่บันดาลโชคลาภให้ผู้ที่เคารพสัทธา
โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือเรื่องของตัวเลขสำหรับเสี่ยงโชคนี่แหละ
อีกหนึ่งศาลค่ะไปที่ศาลเจ้าพ่อเสือบางเขน
บริเวณสี่แยกถนนรามอินทราซอย๕

ตรงนี้เขาบอกว่าใครที่เป็นนักเสี่ยงโชคเนี่ยจะรู้จักกันดีเลย

แล้วก็อีกที่หนึ่งนะคะเป็นสารพุ่มพวงดวงจันทร์
ที่วัดทัพกระดานอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ที่นี่ก็มีแฟนเพลงไปกราบขอหวยแล้วก็ถูกหวยหลายงวดติดต่อกันแล้ว
แล้วก็มีการบอกเล่ากันแบบปากต่อปากถึงความแม่นยำด้วย
คราวนี้ไม่ใช่สารแล้วนะคะอีกที่หนึ่งเป็นรูปหล่อค่ะ
เป็นรูปหล่อของดรตัวพลานุกรมที่คอหวย
เขาก็เชื่อในบรมีของท่านว่าจะบันดาลโชคลาภให้ถูกหวย
แล้วก็หายจากโรคภัยไข้เจ็บด้วย
ส่วนที่สุดท้ายนะคะก็คือสารคุณปู่คุณย่าเมืองทอง

ถ้าใครผ่านไปผ่านมาคงเห็นกันอยู่นะคะ
สารนี้เขาบอกว่าเปิดทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
เพราะฉะนั้นบรรดานักเสี่ยงโชคเขาก็เดินทางมาขอเลขเด็ด
ไหว้ขอพรขอโชคกันตลอดทั้งวันจริง